อยากจะกินอะไรที่มีประโยชน์ในราคาที่ย่อมเยาว์ไหมล่ะ
ไปกินเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละที่จังหวัดสุโขทัย
ชามนึงราคานะไม่ถึงสิบบาทครับ
บาทเฮ้ยที่จังหวัดสุโขทัยทำไมผมต้องบอกว่าพูดเอง
อย่างนี้ไงคือจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยถ้ามีแค่สิบบาทคุณก็อิ่มอร่อยได้แล้ว
เพราะชามนึงเขาขายเพียงแค่แปดบาท

สุดยอดเลยครับแล้วชามหนึ่งนะคุณอาจจะคิดว่าไอ้แปดบาทคงจะมาชามติ๊ดเดียว
คุณดูสภาพหน้าตา เออเนี่ยชามเนี้ยบางที่เขาขายเนี่ยยี่สิบสามสิบนะไม่ใช่ถูกๆนะ ชามนี้นะ
แต่ที่นี่คือขายถูกจริงนะครับเรื่องของรสชาติคุณบังเอ็มชมชื่น
เจ้าของร้านบอกว่าเด็ดแน่นอนเพราะเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเอง
ผิดลองถูกอยู่นานนะกว่าจะเข้าที่เข้าทางถูกอกถูกใจลูกค้าแบบนี้
ถามว่าก๋วยเตี๋ยวของพี่มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกต้มยำและเนื้อเปื่อย

เลยส่วนเรื่องของราคาอย่างที่บอกแปดบาทเท่านั้นแล้วถามหน่อยสิ
ขายแปดบาทถามจริงเหรอพี่พี่ขายแล้วได้อะไรอะ
นั่นสิค่ะ ก็จำช่วงโควิดนะครับ ก็อยากมาขายแปดบาทด้วยเพื่อให้ประชาชนได้มาทานของที่ไม่แพงมาก ก็ช่วยกันไปครับ เหลือนิดๆหน่อยๆให้ได้ใจคนกินก็พอแล้วครับ
ก็ไปกันได้นะครับร้านบ้านเราเอง ก๋วยเตี๋ยวแปดบาทนี่ขายอยู่
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยต้องไปเลยนะคะแล้วดูนะเขาน้ำ